เรื่องหนึ่งก็ต้องใจเย็นแล้วใช้สติด้วยเหมือนกัน
เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
กรณีที่นักศึกษาสาวมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
เขานอนพักในบ้านพักครู
เขาบอกว่าตอนกลางดึกนะได้ยินเสียงเหมือนคนเดิน
แล้วก็เสียงบิดลูกบิดประตู
คุณคิดดูผู้หญิงสาวนอนอยู่คนเดียวอะ

ก็เลยแจ้งตำรวจเนี่ยแจ้งตำรวจให้มาช่วยตรวจสอบหน่อย
พอไปถึงตรวจสอบปุ๊บอ้าวไม่เห็นมีใครนี่
ยังไงล่ะทำไมแล้วเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงอะไร

ก็ต้องมีการสืบสาวราวเรื่องกันแหละคุณผู้ชมตำรวจสภเกาะคาค่ะ
ก็ไปถึงที่เลยนะคะหลังจากที่มีคนแจ้งเหตุว่า
ที่บ้านพักครูโรงเรียนไหล่หินวิทยาตำบลไหล่หิน
อำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปางเนี่ยนะคะ มีนักศึกษาสาวที่เข้ามาฝึกงาน
พักอาศัยอยู่บ้านพักครูหลังนี้นะคะไปถึงเนี่ยโอ้โห
นักศึกษาคนนี้มีอาการตื่นตกใจนะกำลังแบบภาวะอยู่เลยอะ
นอนกลางดึกคนเดียวได้ยินเสียงประหลาดแบบนี้
ครับก็ต้องทำใจให้สงบสงบแล้วเดี๋ยวคุยกัน
บ้านหลังนี้เป็นลักษณะแบบครึ่งปูนครึ่งไม้สองชั้นสร้างมานานกว่าสี่สิบปีค่ะ
อยู่หลังโรงเรียนนะคะ จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจบอกว่า
ไม่พบร่องรอยการงัดแงะไม่พบร่องรอยคนร้ายที่บุกเข้ามาในบ้านพักครูแต่อย่างใดเลยนะ
ทีนี้คุณผู้ชมเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพมากขึ้น
เราทำกราฟิกขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะ ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง ค่ะ ครับ
นักศึกษาสาวคนนี้เขาบอกว่าปกตินะเขาจะพักอาศัยรวมกับเพื่อนเนี่ยสามคน เออ
แต่เมื่อคืนวันที่สิบสองมกราคมที่ผ่านมาอยู่คนเดียวค่ะ
เพื่อนเพื่อนกลับบ้านไปหมดเลย ลักษณะเหมือนได้ยินแบบมีคนเดินแบบเนี้ยลากขาลากขา
โอ้โหแล้วกลางดึกอะเขาก็เลยต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมานะคะ เออ
เนี่ยเป็นช่วงประมาณสักตีสี่โพลเพลเลยอะ แล้วเหมือนกับว่าได้ยินเสียงต่อมาว่ามีคนพยายาม
บิดลูกบิดประตู ใช่ บิดลูกบิดประตูห้องอีกห้องที่อยู่ตรงข้ามกับเธอ กักตลอดเลย
สักพักหนึ่งเธอมาแอบฟังเอ้ามันเงียบหายไปเอาล่ะไม่รอช้า
โทรแจ้งรองผู้อำนวยการโรงเรียนให้ทราบแล้วก็แจ้งตำรวจมาตรวจสอบ
ตอนนั้นเธอบอกโอ้โหอยู่คนเดียวอะหวาดกลัวมากเลยนะคะครับ
แต่ท้ายที่สุดนะคะเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของขโมยขโจรเท่านั้น
มันเป็นเรื่องของความเชื่อด้วยเพราะว่าเธอมาทราบว่าบ้านหลังนี้มีเรื่องลี้ลับ
ก็คือว่าที่นี่นะเคยมีคนเห็นวิญญาณผู้หญิงสวมชุดไทยลอยไปลอยมา
แล้วบริเวณนี้เนี่ยก็เคยเป็นป่าช้าเก่าด้วย เออ
ให้กับดวงวิญญาณที่ล่วงลับไปก่อนเป็นความเชื่อของเธอนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงเธอเล่าเหตุการณ์นะคะ
ได้ยินเสียงคนเดินข้างหลังข้างหลังบ้านแล้วค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นครูหรือว่าเป็นใครแต่ว่าตอนครูมาหนูเห็นครูส่องไฟฉายค่ะ
ไม่เจอไม่กล้าออกมาค่ะ กลัว พอเขาบอกว่าที่นี่เคยมีเรื่องแปลกๆนี้
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างอะ ก็กลัวอยู่ค่ะ
กลัวอยู่ ก็ไม่กล้าอยู่ค่ะไม่กล้าอยู่คนเดียวค่ะ
แล้วคืนนี้จะทำยังไงครับ คืนนี้ก็อยู่หลายคนค่ะเมื่อคืนอยู่คนเดียวค่ะ
คืนนี้เพื่อนมาแล้ว หลังจากนี้ไปทำบุญต่อไหม ไปทำบุญค่ะ
โอ้โหคือน้องเขาอยู่คนเดียวแล้วได้ยินเสียงแบบนี้มันก็น่าตกออกตกใจ
แล้วยังมีคนบอกว่าเคยมีเรื่องลี้ลับเกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้ด้วย
ก็คือนักการพันโรงนายนรงอายุห้าสิบหกปี
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อเกือบยี่สิบปีก่อนเนี่ยนะ
เคยมีนักเรียนชั้นมสามที่เป็นนักเรียนหญิงไปเล่นน้ำแล้วจมน้ำเสียชีวิตที่บ้านในอำเภอห้างฉัตร
นักเรียนหญิงคนนั้นเป็นนางรำประจำโรงเรียน
ชอบใส่ชุดไทยหลังจากนั้นคุณค่ะเขาเล่าต่อกันมานะ
บอกว่ามีนักศึกษามีครูฝึกงานซึ่งพักอยู่ใกล้กับที่บ้านพักหลังที่เกิดเหตุ
ใช่แล้วเขามักจะเห็นมีผู้หญิงใส่ชุดไทยลอยไปลอยมาที่หน้าต่าง
ช่วงกลางคืนนะคะอันนี้จากคำบอกเล่านะ
เขาเล่าต่อต่อกันมานะครับก็เลยมีคนนำชุดไทยเอามาแขวนไว้
เพื่อเป็นการเหมือนถวายให้กับดวงวิญญาณที่เชื่อกันว่าเป็นผู้หญิงสวมชุดไทยที่ลอยไปลอยมานี่แหละ
ส่วนชุดไทยที่แขวนไว้ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้ว
เพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมานานยี่สิบปีแล้วนี่ที่นักการพานโรงเขาเล่าให้ฟังนะ
ไม่ใช่แค่นักการผ่านโรงนะผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านยังเล่าให้ฟังด้วยนะก็คือ
นายสมศักดิ์มโนสมอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วค่ะนายสมศักดิ์บอกว่าบริเวณบ้านพักครูเนี่ยเป็นป่าช้าเก่า
เป็นที่ฝังศพจำนวนมาก ตอนเด็กนะผู้เท่าสมศักดิ์เนี่ยยังเคยไปช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนขุดซ่วม
แล้วไปเจอหัวกระโหลกเด็กอีกเป็นจำนวนมาก ด้วยความเป็นเด็กนะไม่ได้คิดอะไรก็เอากระโหลกมาเล่น โอ้โห
พอกลางคืนนอนหลับต้องตื่นขึ้นมาค่ะเพราะว่านายสมศักดิ์ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ดังรอบบ้านเลย
เรื่องนี้ก็เลยเล่าสู่กันฟังแพร่หลายไปทั่วทั้งหมู่บ้านแล้วก็เล่าสืบต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้
ก็เป็นที่ร่ำลือเป็นความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่นะคุณผู้ชม
ได้ยินประวัติแบบนี้แล้ว เป็นผมผมไม่อยู่แล้ว
ก็อาจจะต้องทำบุญไปทำบุญไปทำบุญ
น้องเขาก็คงกลัวผีแหละเล่ามาขนาดนี้แต่ว่าน้องเขาบอกว่าคืนนี้เพื่อนอยู่ด้วยหลาย
อย่างน้อยได้เพื่อนนะ ได้เพื่อนมาอยู่ด้วยนะ
จะสบายใจ ค่ะ เป็นเพื่อนเพื่อนที่ฝึกงานด้วยกัน
ดีดีช่วยกันช่วยกัน บอกคุณผู้ชมแบบนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะคะ